ยังคงเป็นประเด็นเรื่องสถานการณ์น้ำท่วม

สำหรับครอบครัวพี่เจเจตรินค่ะที่

เพราะว่าได้ทำผลิตภัณฑ์ดิฉันจะเรียกว่าไงดี
เสื้อกับหมวกเอาออกขายแล้วรายได้เนี่ยให้พี่น้องชาวใต้หมดเลยนะ
ก็คือขายของช่วยเหลือ ค่ะส่งแรงส่งใจไปซับน้ำตาพี่น้องภาคใต้
ผู้ประสบกับสถานการณ์น้ำท่วมอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับนักร้องหนุ่มคุณเจเจตรินค่ะ
ล่าสุดก็ควงภรรยาสุดสวยนะคะ

ใช้ราคาตัวละห้าร้อยบาทแล้วก็หมวกใบละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
พร้อมกับตั้งกล่องรับบริจาคเพื่อระดมทุนช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่ภาคใต้อีกด้วยค่ะ
คือเจ้าตัวบอกเลยว่าต้องการจะนำรายได้ทั้งหมดนะคะ
พี่เจบอกว่าไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ
ขอส่งต่อช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านหลังน้ำลดต่อไปค่ะ
ตอนนี้เงินทั้งสองก้อนนะครับ
ก็คือผมพอเสร็จตรงนี้ผมจะประเมินวันที่สิบหก สิบ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยครับว่า

บ้านตรงชุมพรประจวบบางสะพานอะไรตรงนั้นพังไหมพัง
ก็คือไม่ได้พังคือน้ำขึ้น
บ้านชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นบ้านเหมือนเรือนไทยสมัยก่อน
ก็คือข้างล่างมันจะมีถุนแล้วขึ้นเขาอยู่ข้างบนกัน
ใช่เขาย้ายของขึ้นบนแต่ว่ามีบ้านที่แบบหนีไม่ทัน
อย่างนี้เราจะต้องเยียวยาต่อไปแน่นอน
เราจะแปะมือกันไปวันไหนที่เจไม่ว่างแล้วปิ่นว่าง
ก็จะลงไปก็ลุยเดี่ยวเลยชวนเพื่อนผู้หญิงไปอีกคนนึง

ยอดบริจาคต่างที่เข้ามาขอบคุณมากนะครับ
ที่ทุกคนเข้าใจเจตนารมณ์ของผม
แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนเห็นว่าผมมีความตั้งใจจริง
ก็จะช่วยต่อไปเรื่อยนะฮะช่วยต่อไปเรื่อย
แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อยากจะวางแผนงานให้ลองดูด้วย
เราจะทำไงให้ปีหน้าไม่เกิดขึ้นอีก อืม
คือตอนน้ำท่วมเนี่ยของบริจาคก็เยอะเงินบริจาคก็เยอะ

แต่ที่ต้องเยียวยากันต่อนี่คือหลังล้ำรถ
เพราะว่าบางคนเนี่ยธุรกิจหายไปหมดบ้านหายไปหลังเลย
จะมีมาตรการเกี่ยวกับช่วงน้ำลดยังไงบ้างนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าในช่วงนี้เดี๋ยวจะมีฝนหนักอีกระลอกหนึ่งออกมาด้วยนะคะ
พี่น้องชาวใต้ก็ระมัดระวังกันให้ดีด้วยนะคะ